ในกรุงเทพเนี่ยรถไฟฟ้ามันไปถึงทุกที่ทุกทางทุกคนก็อยากใช้บริการ
ใช่ค่ะ ถูกไหมฮะแล้วความตั้งใจของการมีรถ
ไฟฟ้าคือต้องการจะให้คนเนี่ยไม่ใช้รถ
ส่วนตัวแล้วก็ไปใช้ระบบบริการสาธารณะแต่
ถ้ามันแพงแบบตลอดสายร้อยกว่าบาทใครจะไปใช้

สมมุติค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยคุณจะให้คนใช้แรงงาน

แล้วถ้าเกิดว่านั่งทีนึงมันเป็นร้อยใครจะไปนั่ง
ไหนจะกินข้าวกินปลาอีกหมดแล้วมั้ง
ค่าแรงนะฮะมันพอดีมันมีข่าวว่า
มันจะมีการเพิ่มค่าโดยสารให้รถไฟฟ้าสีเขียวตลอดสายที่เขาทำเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ย
บาทแล้วมีผลสิบหกกุมภาพันธ์โอ้โหคนกรุงเทพวิจารณ์สนั่นแพงไปเปล่าเอา
อยากจะให้ใช้บริการรถไฟฟ้าแล้วมาคิดแบบนี้แพงไปหรือเปล่า
เอาไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีการออกประกาศกำหนดมาว่ารถไฟฟ้าสายสีเขียว
ช่วงหลักที่เราเคยมีกันก่อนหน้านี้มันก็คือหมอชิดอ่อนนุษย์ใช่ไหม
แต่มีการต่อไปแล้วจากอ่อนนุษย์ไปถึงคูคศ
ขออภัยจากหมอชิดไปถึงคูคศ
แล้วจากอ่อนนุษย์เนี่ยต่อไปถึงสมุทรปราการ
เดิมทีบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเคาะให้ตลอดสายไม่เกินหนึ่งร้อยสี่บาท
และจะเริ่มเก็บ สิบหก กุมภาพันธ์จนเป็นที่วิภาควิจารณ์
คนกรุงเขาบอกว่าอ้าวถ้าฉันทำงานสามร้อยบาทต่อวัน
แล้วถ้าฉันไปใช้รถไฟฟ้าราคาขนาดนั้น

ทีนี้ล่าสุดกระทรวงคมนาคมเรียกร้อง
ให้กรุงเทพมหานครชะลอการปรับขึ้น
ค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวออกไปก่อน
ขอพิจารณาร่วมกันก่อนกับทุกฝ่าย
จากมองว่าประกาศดังกล่าวมีการกำหนด
เนี่ยมันเป็นภาระให้กับประชาชนผู้ใช้บริการนะครับขณะที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากทมเองก็ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่า
ขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการนำเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาสัมปทานของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวต่อครม.
เพื่อพิจารณาแต่น่าจะให้เห็นชอบในการปรับลดลงมาให้เหลือเพียงหกสิบห้าบาทตลอดสาย
เพื่อให้ประชาชนเลือกใช้บริการขนส่งสาธารณะเป็นหลักลดผลกระทบด้านการจราจรมลพิษและการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนนั่นเองนะครับ
ก็ลองดูว่าจะหาแนวทางอย่างไรให้คนใช้เนี่ยลดเงินในกระเป๋าลง
คือไอ้เรื่องแบบนี้ คนได้สัมปทานก็ได้กำลงกำไรกันไปก็ว่ากันไป
เรื่องแบบนี้ก๊อฟมันก็โทษรถไฟฟ้าเขาอย่างเดียวไม่ได้นะ
ถูกต้องมันต้องโทษคนพิจารณาสัมปทานด้วย
มันต้องระบุไปในสัมประธานไม่ใช่ว่าจ้องจะเซ็นกันแล้วก็สะบัดก้นไป
ไม่ใช่เปิดให้เขาแบบขึ้นได้ตามที่เขาอยากจะเป็นนะฮะ
มันต้องดูเรื่องอะไรอะค่าคลองชีพอัตราเงินเฟ้อ
ถ้าประชาชนยังไม่ได้มีอยู่มีกินหรือมีเงินมาก
พอคุณก็อย่าเพิ่งให้เขาปรับสิถูกไหมฮะ
มันจะเหมือนค่าทางลงทางด่วนที่มีการเปิด
ว่าต้องปรับทุกห้าปีนะทีละห้าบาทห้าบาทแล้วมันก็เพิ่มเพิ่มเพิ่ม

คุณผู้ชมฮะตอนนี้ค่าโดยสารรถไฟฟ้าเฉลี่ยต่อหนึ่งกิโลเมตรประเทศไทยสูงที่สุดในโลกครับ

คือของไทยเนี่ยนะฮะจากข้อมูลเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดสี่ บาท นะฮะขณะที่สิงคโปร์อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดสาม บาท

ฮ่องกงอยู่ที่ สี่สิบหกจุดห้า บาท

ตอนนี้นะครับค่ารถไฟฟ้าของเราเป็นแบบนี้นะฮะ
อย่างที่ผมบอกครับก็จริงไปโทษเอกชนก็ไม่ถูกโทษคนเซ็นสัญญาด้วยนะฮะ